เรามาช่วย เรามาเป็นสื่อกลาง อืม ใช่
ผมอยากให้คุณผู้ชมได้ดูข่าวนี้
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าในวันเข้าพรรษาแบบนี้
ถ้าท่านอยากจะทำทานอยากจะช่วยอยากจะบริจาค

เมื่อวานนี้เบิร์ตและทีมงานเสียน้ำตาครับ
ไปที่บ้านเลขที่สามหนึ่งสามหลังนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ผมข้ามไปฝั่งวาริน วารินชำราบอุบลราชธานี
บ้านนี้อยู่กันอยู่กันสี่คนนอนติดเตียงคนหนึ่ง
อีกสามคนคนแก่ดูแลคนป่วย ดูแลเด็ก โอ้โห
คุณผู้ชมครับผมเข้าไปแล้วในบ้าน นะครับ
คุณมริวัลเนี่ยนะฮะนะครับนั่งอยู่คนกลาง
แล้วก็ลูกสาวนั่งอยู่ชิดหน้าจอทีวี
แล้วเด็กน้อยคนนั้นผมเรียกว่าน้องนนก็แล้วกันนามสมมุติ
น้องนนท์นั่งอยู่ชิดตรงนู้นนะครับ
ผ่าสมองตั้งแต่ตัวแค่นี้ ผ่าสมองแผลยาวข้างหลังหัว น้องนนท์นะ

คุณผู้ชมครับ ครอบครัวนี้เคราะห์ซ้ำกรรมซัดคุณผู้ชม
คือลูกสาวก็คือคนที่นั่งหน้าจอทีวีเอาเสื้อเหลืองเมื่อกี้นะ
คุณธนิดาเนี่ย ป่วยตอนแรกไม่รู้ป่วยเป็นโรคอะไร
ไปหาหมอหมอบอกว่าสมองฝ่อนี่คุณแม่เขานะ
นี่คุณแม่เขาสมองฝ่อกล้ามเนื้ออ่อนแรงเดินก็เดินไม่ได้ต้องถัดเอา
ถัดเอาแล้วที่ผมบอกว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัด
ช่วงที่ตั้งคันน้องคนนั้นน้องนนนามสมมุตินี่ครับคุณผู้ชม
ร้องไห้ใส่ผมอย่างนี้แล้วผมจะไม่ร้องไห้ได้ยังไง
คุณผู้ชมครับชีวิตคนเรามันไม่เท่ากันจริง
แล้วสามีเนี่ยนะครับสามีของพี่เขาเนี่ยที่นั่งปาดน้ำตาอยู่กับเบิร์ตเนี่ย ครับ
เสียชีวิตโอ้โหเสียชีวิตไป
คุณผู้ชมครับ สองพันสองร้อย บาทคุณผู้ชมใช้กี่วัน
บ้านนี้อยู่กันที่ผมบอกติดเตียงคนหนึ่งนะครับ
แล้วก็คนแก่ดูแลเด็กหนึ่งคนคนป่วยสมองฝ่ออีกหนึ่ง
สองพันสองร้อย บาท ใช้กันหนึ่งเดือนแต่ ว่า

ไทยรัฐเองเนี่ยจะเป็นสื่อกลาง
ชีวิตความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้างสี่คนเรา
ก็ลำบากค่ะรายได้ก็มีแต่ คนเบี้ยคนพิการ
สองคน แม่ผู้สูงอายุนะคะ

พันสองร้อย นี่ใช้กี่วัน ทั้งเดือนเลยเหรอ
ค่ะเพราะลูกสาวก็ป่วย

เป็นคล้ายกล้ามเนื้ออ่อนแรง
แต่ว่าทางหมอว่าเป็นสมองป่อ
พอมาอายุสี่ขวบก็เป็นเนื้องอกในสมอง

ไหนไหนไหนไหน อ่าดูดิโอ้ ก็เลยผ่า

ตอนนี้เนี่ยนะดอมน้ำแข็ง
ทีมงานไปเนี่ยนะครับทีมงานไทยรัฐปันน้ำใจ
น้ำตาคลอนะคลอเต็มที่พยายามกั้น
กั้นเอาไว้ฮึบเอาไว้ฮึบเอาไว้น้ำตาแตก

แม่งามหน้าป้ามุกกับพี่การช่วยเหลือ

พ่อก็เสียแล้วตาก็เสียแล้ว

หาเงินส่งไปเรียนหนังสือ
น้องเฟสอยากเรียนหนังสือสูงสูงครับ
ได้เลยเดี๋ยวไทยรัฐจะไปหาคนมาช่วย

โอ้โห ไปยังไงต่อเนี่ยผมเนี่ย

โอ้โหเสียงน้องนี่คือแบบ
ทีแรกกะว่าจะแบบไม่ร้องไม่ร้องนะ

แต่เขาไม่ได้อยู่กันแค่วันนี้

เขายังต้องอยู่กันอีกนะครับ

ผมว่าคุณเริ่มต้นด้วยครอบครัวนี้ก็แล้วกัน

คุณผู้ชมหน้าจอตอนนี้นี่คือถ่ายรูปเลยนะ

ถ้าเกิดว่าช่วยกันได้ใครที่พอมีกำลัง

นะคะ น่า สงสาร อะ โอ้โห น้องเขา

ต้องผ่า รอบ สิบขวบ สองพันสอง

ไม่ใช่เขาไม่พยายามช่วย

กำไรมันไม่เหลือมันไม่อยู่

แล้วประโยคที่มันสะเทือนใจ

ต้องมาเจอเรื่องราวแบบนี้แล้วเจอทุกคนเลย
คุณพ่อก็เสียแล้วด้วยใช่ไหมใช่
ผมฝากไว้สักครอบครัวนะครับนะครับไทยรัฐทีวี
ครับ อย่างที่บอกครับว่าเราไม่ได้มาแค่งานเทียนอย่างเดียว